สถานการณ์น้ำยังน่าเป็นห่วงนะครับคุณผู้ชม

น้ำจะเข้ามาในพื้นที่ตัวเมืองเพชรบุรี

นี่คือข้อมูลจากในสัญจรเจริญ
ผู้อำนวยการโครงการชลประธานเพชรบุรี

ให้ประชาชนเตรียมรับสถานการณ์มวลน้ำก้อนใหญ่
ที่ผ่านจากเขื่อนแก่งกระจาน

ไหลลงถึงตัวเมืองเพชรชบุรี

โดยจะเอ่อล้นประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร

ทางจังหวัดกำลังเร่งนำเครื่องจักรเข้าขุดน้ำ

ค่ะ มวลน้ำจะลดลงนะครับ ผลที่เกิดขึ้นตัวนี้เนี่ยเราเรายังเราจะต้องรับผลกระทบในส่วนของ ยอดน้ำที่เป็นยอดน้ำสูงสุดในครั้งนี้
ที่จะผ่านตัวเขื่อนเพชรเข้ามาในตัวเมืองนะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะมีผลอีกประมาณ สามสิบหก ชั่วโมงนะครับน้ำใช้เวลาเดินทางจากแก่งกระจานลงเข้าตัวเมืองเนี่ย
ก็คือว่าระดับน้ำที่จะเข้ามาท่วมท่วมในตัวเมืองเนี่ย
จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะครับ
น่าจะอยู่ในช่วงเวลาสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
คือเมื่อวานมีการตั้งโต๊ะแถลงกันนะครับ
มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะครับ

พอโครงการชมประธานเพชรบุรี

วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
เขาบอกว่าเป็นปริมาณน้ำสูงสุดแล้วก็มากที่สุดในรอบ สิบ กว่าปีนะครับ มวลน้ำก้อนนี้ใช้เวลาเดินทางจากเขื่อนแก่งกระจาน ลงสู่เขื่อนเพชร ลงสู่แม่น้ำเพชรบุรี
เวลา สามสิบหก ชั่วโมง และก็ถึงตัวเมืองเพชรบุรีภายในเที่ยงวันนี้
แต่คงไม่ได้เป็นน้ำหลากน้ำทะลัก
คงเป็นน้ำที่มันเพิ่มขึ้นในแม่น้ำเพชรบุรี
แล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวจะตื่นตระหนกตกใจนะ

การระบายน้ำที่ล้นจากสเปลเวย์ของเขื่อนแก่งกระจาน
คือระดับน้ำในเขื่อนแก่งกระจานคือ ร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์
มันเกินความจุของเขื่อนมันก็ต้องระบายลงต่อนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมไปดูในพื้นที่ตำบลท่าไม้ลวกที่อำเภอท่ายางกันหน่อยค่ะ

ที่ถูกน้ำจากแม่น้ำเพชรมาเอ่อท่วมนานเกือบเดือนแล้วค่ะ
แล้วก็ส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
หนึ่งในพื้นที่สวนที่เสียหายก็คือสวนมะนาวกว่า ยี่สิบ ไร่
อยู่ในหมู่ห้าตำบลท่าไม้รวกของนายสถาพรพรมคล้ำนะคะ
แล้วอยู่ในสภาพแบบนี้มานานกว่าสองอาทิตย์แล้ว
ต้นมะนาวที่อายุสองปีเนี่ยมันใกล้จะได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วอะค่ะ
แต่ว่าถูกน้ำท่วมสูงใกล้ยืนต้นตายทั้งหมดนะคะ
ซึ่งเจ้าของสวนก็บอกว่าตั้งแต่เป็นเกษตรกรมา ยี่สิบ กว่าปี
นี่แหละคือสถานการณ์น้ำท่วมที่หนักที่สุด
สวนมะนาวมะเขือยาวกล้วยแล้วก็พริกที่ปลูกอยู่รวมกันประมาณยี่สิบไร่
โดนน้ำท่วมแบบนี้ค่ะมิดไปทั้งหมดเลย
เพราะว่าน้ำในแม่น้ำเพชรมันเอ่อมาท่วมอย่างรวดเร็ว
แล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองแล้วด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณพี่สถาพรเจ้าของสวนบอกว่าทำอะไรไม่ได้เลย
ได้แต่นั่งมองน้ำแล้วก็ต้องทำใจยอมรับนะคะ
โอ้โหเดือดร้อนหลายอย่างเลยอย่างเช่นสวนเนี่ยอย่างตรงเนี้ย
ที่ยืนอยู่เนี่ยนะส่วนมะเขือ ส่วนพริก หมดเลยเนี่ย
เป็นเป็นน้ำอย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็ตามลงไปนู่นก็
เป็นมะนาวผมมะนาวประมาณสองร้อยต้น ปลูกได้สองปี
สองปีกว่ามะนาวนี่ต้องขนาดสามปีถึงจะเก็บลูกได้
แต่สองปีตอนนี้เรียบตายเรียบครั้งนี้หนักที่สุดครั้งครั้งก่อนก่อนก็คือโดน
แต่ว่ามันมันลงเร็ว มันลงเร็ว ครับ แต่ครั้งนี้ก็สุดยอดแล้ว
ด้านนายสิริศักดิ์สมบัติทวีภูลนายกเทศบาลตะบนท่าไม้รวก
ได้ลงพื้นที่ดูความเดือดร้อนของชาวบ้าน
โดยเปิดเผยกับทีมข่าวว่าตอนนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วนะครับ
สิบสอง ตำบล ซึ่งทางเทศบาลก็ได้ช่วยเหลือเบื้องต้นบางส่วนแล้ว
ซึ่งคาดว่าระดับน้ำยังคงเป็นแบบนี้ไปอีกสักระยะ
ล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรชบุรี
ก็ได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยทั้งหมดสามอำเภอ

และอำเภอบ้านลาดหนึ่งตำบลครับ

ทางจังหวัดเองนะครับก็บอกว่าน้ำจะท่วมตัวเมืองเพชรบุรี
สูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร นานประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
จะลดลงและทางจังหวัดได้เตรียมพร้อมในการรับมือ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาว่า
น้ำจะเข้าสู่ตัวเมืองเพชร
คนจะตื่นตระหนกตกใจดังนั้นต้องย้ำตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามคนที่อยู่ในทั้งพื้นที่รุ่มของจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเพชรบุรี
ตอนนี้ทางการเขาบอกว่าให้ขนของขึ้นที่สูง
แล้วก็เตรียมอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะครับ